ที่ชนบุรีมีอีกแล้วนะคะสำหรับศพเด็กทารกถูกทิ้ง
คือเด็กทารกไม่ใช่ขยะนะคะอย่าเอาไปทิ้ง
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยหนองเป็ดหายหน้าหอพักแห่งหนึ่งในตำบล
สุคลาค่ะ ใกล้กับบ้านพักของนางจินดาถนอมรอด
นายกเทศมนตรีนครแหลมฉบังเนี่ยนะคะ มีคนไปเจอศพทารกเพศชาย
สภาพเนี่ยสมบูรณ์เลยกลางซอยตรงที่เจอศพเนี่ยนะคะ
มันมีถังขยะอยู่สามถังที่วางเรียงกันเป็นถุงพลาสติกสีชมพูแบบเนี้ยค่ะ
ที่เจอใบเล็กนิดเดียวเองนะคะ มัดอย่างมิดชิดข้างในมีเสื้อยืดสีดำ
แล้วก็ห่อศพทารกแรกเกิดเพศชายมีสายรกสายสดือติดอยู่
สภาพร่างกายสมบูรณ์เลยค่ะเจ้าหน้าที่คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ชั่วโมงแล้ว
นางสาวอรุณผมงามวัย สามสิบเจ็ด ปี ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์แม่บ้านหอพักเนี่ย
ให้การว่าก่อนเกิดเหตุประมาณสักตีห้าเข้ามาทำความสะอาดที่หอพักตามปกติ
ทีนี้จังหวะนำขยะมาทิ้งอะค่ะก็เจอถุงพลาสติกลักษณะเหมือนผิดสังเกต
ก็เลยเปิดออกดูโอ้โหตกใจเลยนะคะเพราะว่าเจอศพเด็กทารกถูกห่อด้วยเสื้อยืดอยู่ข้างใน
ตำรวจบอกว่าจะติดตามภาพกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง
แล้วก็จะสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุติดตามหาตัวผู้ก่อเหตุมาลงโทษให้ได้
แล้วก็ต้องนำศพทารกไปตรวจที่โรงพยาบาลแหลมชะบังก่อน
เพื่อดูว่าเด็กเนี่ยเสียชีวิตขณะที่คลอดออกมาหรือว่าเสียชีวิตหลังจากที่คลอดออกมาแล้ว
เพราะว่ามันมีผลในเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหาด้วย
ทำไมทิ้งกันเหมือนเป็นผักเป็นปลาเลยนะฮะเป็น
เป็นเด็กคนหนึ่งเขาก็มีชีวิตมีหัวใจนะ
คนอยากมีเขายังไม่มีนะคุณผู้ชมอันนี้มีแล้วเอาไปทิ้งแบบนี้นะครับ